ดูเรื่องราวของต้นไม้ประหลาดกันหน่อย
โอ้โหเขาบอกว่าพบกับกล้วยประหลาด
รวมไปถึงต้นมะพร้าวที่มีการมีรูปร่าง
ลักษณะที่มันแปลกไม่เหมือนธรรมชาติทั่วไป
โอ้โหพอเจอแบบนี้แน่นอนตามสไตล์คนไทย
เราต้องไปดูแล้วก็ไปกราบไหว้กัน
นี่แหละครับเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะครับ
แล้วก็แถวนั้นแหละครับแห่กันไปชมมะพร้าวประหลาดนะครับ
ที่นายสำรานพันธ์ใหญ่ในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบล

พร้อมกันเนี่ยนะครับก็นำทูบเทียนไปกราบไหว้
ขอโชคลาภทันทีเมื่อพบกับความแปลกของต้นมะพร้าว
ที่ว่านั้นก็คือจันทร์ของมัน
จันทร์เนี่ยออกช่อยาวคล้ายปลีกล้วยถึงแปดจันทร์
และมีลูกมะพร้าวเพียงสองลูกเท่านั้น
แปดสอง อะไรนะคะ
จันทร์ลูกมะพร้าวสองลูก

นำมะพร้าวมาปลูกไว้รอบบ้านหลายต้นเลย
ที่ผ่านมาไม่เคยสังเกตต้นไหนเติบโตแล้วมีความผิดปกติแบบนี้
จนกระทั่งพบมะพร้าวต้นนี้นะครับ

โดยมีลูกเล็กติดกันเป็นก้านยาวนะครับ
จึงนำผ้าสามสีตามธรรมเนียม
ไปผูกกับลำต้นเอาไว้ตามความเชื่อครับ

ก็ต่างเดินทางไปขอโชคลาภในวันใกล้สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนี่แหละครับ
มากันแบบไม่ขาดสายเลยทีเดียว ค่ะ

เช่นเดียวกันกับอีกที่หนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าพบกับกล้วยประหลาด

บริเวณวิหารพระนาคปรกนี่แหละ

นี่แหละครับที่จังหวัดนครราชศรีมานะครับ
มีชาวบ้านเนี่ยไปจุดทูบบูชาและนำแป้งไปทาถูทาถู

ลีบบานสวยงามคล้ายกับดอกบัว

คือปกติแล้วปลีกล้วยจะเป็นสีออกม่วงชมพู

แต่โดยธรรมชาติก็คือจะขึ้นแตกออกมาจากยอดจากหน่อของกล้วยเป็นเหมือนเป็นแบบโค้งๆลง
พี่นับได้เท่าไหร่ เชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากรู้เราเองก็อยากรู้ คุณผู้ชมอาจจะมีการแคปภาพแล้วนั่งนับอยู่
แล้วถ้าคุณผู้ชมอยู่ที่นั่นแล้วไปกราบไหว้ไปบูชามันมา
ไปดูแล้วมีกี่กลีบ

ด่วนเลยเดี๋ยวไม่ทันนะคะ